เรียบร้อยกว่าเพื่อนหน่อยใช่มิดชิดหน่อยนะคะซึ่งคุณจอยลิลลีนะคะ
ซึ่งขออวดหุ่นริมทะเลประชันกับคนอื่นนะคะ
เซ็กซี่ที่สุดแล้วนะคะ

ชุดว่ายน้ำแขนขายาวตลอดเลย
ไม่โชว์องค์โชว์เอวแบบนี้นะ หุ่นดีจะตาย

รวมไปถึงคุณแม่ของเธอด้วยนะคะบอกว่า

ถูกต้องโตแล้วนะลูกนะคะ
นอกจากนี้นะคะพี่จอยยังประกาศค่ะ

เตรียมมีละครสามเรื่องรวด

ว่าเขาจะมีแฟนใช่ไหมล่ะแฟนเนี่ยยังไม่มีนะคะ
จอยเลยบอกว่าตอนนี้เร่งเก็บเงินไว้นะคะ

แต่ว่าไม่ใช่ในเร็วนี้นะคะ
ยังรับงานอยู่ค่ะ
ไม่ได้วางแผนเกษียณนะคะจ้างได้นะคะ

เพียงแต่ว่าวางแผนในเรื่องการเงินมากกว่าค่ะ

ใช้เงินแบบตามสบายชิวอะถ้าเราไม่มีรายได้สักสามเดือนเราเดือดร้อนถูกป่ะ
จอยเป็นคนแพลนตลอดว่าถ้าสมมุติเรามีสักร้อยเราต้องเก็บสักประมาณห้าสิบหกสิบอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อที่จะแบบมีในอนาคตอะไรอย่างนี้ค่ะ

ดีเหมือนกันนะเป็นการวางแผนตัวเองในอนาคต
ว่าหลังจากเกษียณแล้วเราจะได้มีเงินไปทำนั่นทำนี่แล้วก็ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตกันไป
แต่พี่จอยบอกว่ายังไม่รีบเกษียณค่ะรับงานต่อนะคะ